พูดถึงเรื่องของคนดวงดีดวงเห็งแล้วไปต่อดีกว่า
ตามไปแก้บนค่ะเพราะว่าคนดวงดีเขาไปแก้บนกันหลากหลายที่
ที่นี่ที่ไหนแก้บนกับอะไรนั่นแน่
รู้แล้วใช่ไหม นี่คือไอ้ส้มฉุนยักษ์นั่นเองนะคะที่วัดทรงเสวยเลยใช่ ค่ะ

นี่เขามากันเป็นกลุ่มอีกแล้วนะที่ไอ้ส้มฉุนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาแก้บนกันเป็นกลุ่ม
สังเกตไหมเหมือนมาด้วยกันถูกพร้อมกันแก้บนพร้อมกัน
เขามาเป็นทีม แล้วเขาจะ มีกัปปิตันเนี่ยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงมาเป็นทีม กัปตัน
ไม่ใช่ทีมฟุตบอลเขามากันทั้งหมดสิบคนนะคะ
เอาเครื่องเส้นไหว้มาข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยถุง
เอามาแก้บนกับไอ้ส้มฉุนยักษ์ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดัง
นะจ๊ะ เห็นป่ะเห็นไหมเอาหลักฐานมา ด้วย ชัดเจน ไม่ได้ หลอกไม่ได้โกหกนะจ๊ะ ไม่ได้แบบมาขิง นะจ๊ะ อุ๊ย โอ้ใช่เลย ชัดเลย จ้ะโอ้โฮเป็นปึกเลยคุณแล้วทีนี้ต้อง ถวาย
ไหมเราต้องถวายของสีแดงด้วยเหรอคะ?
ไม่จำเป็นแต่ว่าเขาบอกว่าแล้วแต่ว่าบนบานสารกล่าวอะไร
ใช่ค่ะส่วนนี้ค่ะนางอรัญญาคิรีซีนะคะเป็นตัวแทนของชาวบ้าน
จากเลขหมุดหลักเขตที่ดินในวัดทรงเสวย

เลขหมุดเขตที่ดินในวั

ก็เลยทำให้ชาวบ้านถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวทั่วหน้า
บางคนถูกห้าใบบางคนสิบใบส่วนตัวเธอเองยี่สิบสาม
โอ้โหไปเลยค่ะ
โอ้ยไปดูตรงนี้ทำไม
คือรู้ได้ยังไงว่าจะต้องมาดูตรงนี้
นี่ดูดิชี้เหมือนเป็นจุดเกิดเหตุเลย
ก็จุดเกิดเหตุเกิดเหตุเลยอะ
ใบ คำถามคือคือซื้อแผงไหนบ้างอะ โอ้โห
เออนั่นดิเออไปซื้อได้ยังไง
มันถึง มีเยอะขนาด นี้อะน่า จะทั่วจังหวัด ชัยนาทแล้วอะดิฉันว่า
เหมาแผงจังหวัดชัยนาธชัยนาธเขาจะมีหน้าธนาคารไง เออใช่ใช่

เฮ้ยไม่รู้
เป็นนิมิตหรือเปล่า เจอว่า

แต่ถ้าดิฉันไปดิฉันจะได้หมุดตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ คือตรงแผงลอตเตอรี่ใหญ่

จะได้เอาเลขหมายปลายประทัด
ไปเสี่ยงดวงในงวดต่อไป

จับตาดูกันเอาเองว่าเห็นอะไร

หลายคนไปเที่ยวชัยนาธ

จะไปกราบไหว้ไอ้ส้มฉุน

ไอ้กลมอะไอ้ส้มโอที่เที่ยว

แต่ไปกินส้มโอขาวแตงกวาของเขาก็อร่อย
สวนนกชัยนาฏก็ไปเที่ยวบางที